เหมือนจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมัน
และฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดง
เดี๋ยวก่อนเออทำไมสตาร์ทมอเตอร์ไซค์นี่คือสตาร์ทมอเตอร์ไซค์อยู่ ขานี่ขาขาขาดันนี่ขามันสั้นไง

ไอ้ขาเดียวที่ถีบไปข้างหลังนี่คือคือเขา
ไม่ปั่นไงใช้เท้าถีบ ดันรถไป แทนไง เออ เออ ปั่นท้ายถีบไปเรื่อยรถ บี เอ็ม เอ็กซ์ไงรถ บี เอ็ม เอ็กซ์ ไงเห็นไหมเออ รถ มันเล็ก รถมันเล็ก ขาพี่มันสั้นพอรวมแบบนี้ตื่นตื่นนะครับคุณอรัชพรครับสีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ โป๊ะนะครับคุณผู้ชมครับสีสันข่าวเช้าตรู่ไทยรัฐวันจันทร์แบบนี้นะครับ อ๋อ เหรอเอออันนี้ไม่ทันไม่ทันจริง
อารมณ์เมื่อสักครู่นะครับคุณอรัชพรยังไม่คลิกคลื้นนะครับ
มันเป็นเรื่องของการปั่นครับเมื่อสักครู่ปั่นจักรยานเลยครับ
ต่อไปนี้ครับเป็นเรื่องปั่นจักรยานที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน

ปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นยามเช้า
เร็วเข้าเร็วเข้าเราไปปั่นจักรยานบนที่สูงกันครับ
ใครชอบหวาดเสียวเชิญได้เลย
มองเห็นมุมสูงน้ำตกแม่คนชอบปั่น
ทริปนี้ต้องชอบแน่นอน
ทิศเป้เห็นแล้วหวาดเสียวแทน
สองกายหัวใจเดียวกันมาสร้างตำนานเรื่องตู่กับข้าว
น้องหมากับผมเมื่อหิวก็แบ่งปันรีบๆกินรีบๆกิน
ช่วงนี้แม่ไม่อยู่หมดตู้แน่นอนครับ
แม่อร่อยจริงๆ
สงกรานต์ที่จะถึงงดดื่มของเมา
เอ๊ะทำไมน้ำขวดนี้ทำไมเราวิงเวียนเดินเซได้
แม่น้ำในขวดมีฤทธิ์ขนาดนี้เลยหรือ
พี่ทิศเป้ว่าถ้าไม่ไหวก็ไม่ต้องดื่มนะน้อง
แล้วจะถึงบ้านเมื่อไหร่ล่ะครับ
เครื่องดองของเมาเขาไม่ให้ดื่มนะครับเวลากลับบ้าน
นี่คือการหากั้งบนชายฝั่งที่ดูเหมือนจะง่ายครับ
ถ้าไม่มีอุปกรณ์ตัวนี้ก็ถือได้ว่ายากทีเดียว
เมื่อน้ำทะเลซัดเข้าหาฝั่งกั้งก็จะมาด้วยครับ
แล้วกั้งก็จะมุดทรายเครื่องดูดทรายตัวนี้แหละครับ
สามารถหาจับกั้งได้แม่ดูดไปดูดทรายดึงไป
ดึงไปแล้วก็เก็บกั้งเก่งจังเลย
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ